เอาเรื่องนี้มีสาวพีอาร์เขามาร้องไว้นะบอกว่าช่วยด้วยถูกกลุ่มสาวประเภทสอง
รุมกระทืบค่ะเอาอย่างนี้นะสาวประเภทสองยังไงเขาก็ยังมีความแข็งแรงมากกว่าผู้หญิงเนาะ
รุมกระทืบค่ะเธอบอกเธอยังไม่รู้เลยอะว่าไปทำอะไรไว้นี่คือเธอนะคนเจ็บ
ใส่เดรสสีแดงเนี่ยคือเลิกงานเธอกำลังเดินมาเพื่อจะไปเปลี่ยนชุดที่ห้องเปลี่ยนเสื้อ
เธอชื่อคุณอัชรานะอายุยี่สิบห้าปีนี่คือตีสองสี่สิบสองนาทีผ่านไปแค่หนึ่งนาที
คุณผู้ชมจะเห็นว่าหลังจากที่คนเจ็บเดินผ่านกล้องวงจรปิดไปเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มคนก่อเหตุขี่ตามไปค่ะ เออนี่นี่เห็นไหม มาแล้วเนี่ย มาแล้ว เนี่ยตามกัน มา หือ อ้อ เอามาแล้วเอา ล้อมแล้ว

ซึ่งเธอเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนผ่านเพจอีซ้อขยี้ข่าวแล้วก็แจ้งความที่สภ.เมืองนนท์แล้ว
เธอบอกเธอไม่รู้จักและไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มคนก่อเหตุมาก่อนแน่นอนตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าถูกรุมกระทืบเพราะอะไรอะค่ะ
แต่มันมีเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เป็นข้อความอันนี้แผลที่หน้าที่เธอโดนนะ
มันเป็นข้อความทิ้งท้ายเป็นปริศนาเอาไว้จากกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่าแผลเก่าน้องกู
ถ้ามึงอยากทำงานที่นี่อย่างสงบสุขและมีความสุขมึงอย่าปากดี
แล้วก็ลากเธอไปตบที่ถนนต่ออีกสามนาที แล้วก็ถามเธอว่ามึงจะจบไหม
เธอบอกไม่รู้ยังไม่ได้เริ่มเลยไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันแต่โดนรุมหนักขนาดนี้
ไม่จบก็ต้องจบแหละเธอเลยต้องตอบไปก่อนว่าจบ
กลุ่มคนก่อเหตุถึงได้แยกย้ายกันไปค่ะ แล้วพอเขาตบหนูเสร็จเขาก็ลากหนูไปแบบว่า
ขึ้นรถเก๋งคันสีขาวไปอีก อีก สามคนมั้งค่ะ
คือตอนนี้เธอบอกว่าไอ้ที่ถูกข่มขู่เธอก็กลัว

ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้หน่อยนะคะ